คนยังแบบว่ายังไม่ได้รู้ข่าวมากเออเราแยกท

แยกทางกับพี่เดียนมาเป็นเป็นปีแล้วค่ะ

แล้วก็ยังยังคุยกันคุยกันเกือบก็มีแบบเกือบเกือบทุกวันนะอะไร

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังเวลามีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็โทรปรึกษาพี่เดียน
เรื่องงานหรือเรื่องอะไรบางทีก็โทรปรึกษากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

มันจะเป็นในเรื่องของการที่เราปรับตัวกันไม่ได้มากกว่าค่ะ

อะไรเงี้ย แล้วเรื่องการเลี้ยงดูอะคะ

คือต้องบอกว่าน้องเจเดนนะคือเขาอยู่อยู่กับคุณยายมาตั้งแต่ตอนช่วงที่เขาเกิดเลย
ก็อยู่คุณยายก็จะเลี้ยงแล้วคือจ้าจ้าก็ จ้าก็จะเลี้ยงอยู่กับคุณยายอะที่บ้านคุณยาย
แต่ว่าพอช่วงระดับหนึ่งเนี่ยพอจะออกมาทำงานได้แล้วอย่างอย่างวันเนี้ยเวลาออกมาทำงานก็จะเป็นน้องก็จะอยู่กับคุณยาย
แต่คือน้องไปโรงเรียนแล้วตอนนี้ก็จะไม่เหมือนกับจะไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่อะค่ะ
ปกตินะคะก็ยังคุยกันเรื่องแบบเอ้ยค่าประกันมาแล้วนะค่านู่นค่านี่อะไรอย่างงี้นะก็เหมือนเหมือนกับเราเราช่วยกันหาเราช่วยกันแชร์ค่ะ

ค่าเลี้ยงดูตรงนี้คือไม่ได้บอกว่าอุ้ยต้องแบ่งกันยังไงอะไรคือแค่บอกว่าเอ้ยอันเนี้ยจะมีนี้มาเดี๋ยวเราช่วยแชร์กันเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะ
อย่างค่าประกันลูกสมมติกี่หมื่นกี่หมื่นว่ากันไปแล้วเดี๋ยวเราช่วยกันออกเท่านี้ไหมเราไหวแค่ไหนเธอไหวแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะต้องช่วยๆกันอะไรเงี้ยค่ะ
มีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยตกลงต่อ เดือนอะไร เอ่ อต่อเดือนต่อเดือนไม่
ไม่เคยตกลงไม่เคยคุยกันเรื่องนี้ค่ะ
แต่ เขาก็ยังให้ความช่วยเหลือ อืมให้ความช่วยเหลือ
ถ้าเกิดบอกเขาปุ๊บเขาก็เขาก็เขาก็โอนให้หรือทำอะไรให้เลยทันทีค่ะ คือทุกอย่างมัน จริงๆ happy นะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่
เอาด้วยความจริงเลยจ้าเป็นคนที่โตมาด้วยครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์แต่คือจ้าก็โตมาด้วยแบบ
พอรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กๆเลยนะก็
ไม่ได้มีปัญหาก็ดูแลตัวเองดูแลทุกวันนี้ก็ดูแลตัวเอง
ดูแลครอบครัวดูแลคุณแม่เพราะฉะนั้นจ้าก็รู้สึกว่า

เราให้เขารับรู้ความจริงตั้งแต่เด็กเลยดีกว่า
ว่าตอนนี้สถานะของพ่อกับแม่มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเขาเข้าใจจะค่อยคือต้องค่อยอธิบายไปให้เขารู้ความจริง
เข้าใจตรงนี้จริงไปดีกว่า
มีถามบ้างแต่ว่าคือตอนนี้น้องจะติดยายมากค่ะ
ไหนไม่มีงานสักสามวันสองวันสามวันก็จะอยู่กับเขาตลอดหรือบางทีหิ้ว
เขาไปยิมด้วยบางทีอะไรเงี้ยเอาไปปล่อยไว้ที่ยิม มีคนเลี้ยงเยอะ
น้องก็ไม่ค่อยรับรู้อะไรมากใช่ไหมคะพี่ยังเด็ก ก็ใช่
ค่ะส่วนหนึ่งก็ยังเด็กด้วยก็ไม่ได้ถามอะไรมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมแต่อย่างที่บอกด้วยว่าส่วนใหญ่คือเขาโตมา
เขาโตมากับคุณยายคุณตาอะไรอย่างนี้เขาก็จะเขาจะติดยายมากกว่า

ค่ะ จ้าก่อนหน้านี้เคยเห็นรูปเคยเห็นลงรูปของชาวต่างชาตินั่นเป็นเป็นหนุ่มใหม่ คนใหม่ไหม เป็นหนุ่ม ตอนแรกก็เอาจริงก็
ตอนแรกก็มีคุยคุยกันนะคะ แต่รู้สึกว่า
เอ่อหนึ่งด้วยเรื่องของระยะทางสองระยะเวลา และรู้สึกว่า
เอ้ย เราว่าเรามันมันเจอกันยากหรือว่าดูแลกันยากฝนตกแล้วค่ะ
เจอกันยากหรือดูแลกันยากหรืออะไรก็ตามเราว่าเราไลฟ์สไตล์เราเหมือนกันมาก
ก็คือเราเป็นสบายใจที่จะเป็นเพื่อนกันมากกว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ยังไม่มีค่ะนี่ก็รอนัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นนัดทริปเที่ยวกับเพื่อนสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็รอเพื่อนเคลียร์งานว่าเพื่อนจะว่างไปเที่ยวด้วยกันเมื่อไหร่
ส่วนใหญ่เพื่อนทำงานประจำกันหมดเลยเงี้ย

นั่นนะคะตอนนี้สภาพขาคือเป็นอย่างนั้นเลยแต่นี่มันเป็นขาเดฟ
เขาเขาขาก็เป็นอย่างนั้นที่เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ย

วานเลยอะแต่ถามว่ามันชินไหมมันก็ชินค่ะ
มันเริ่มหายช้าต้องแบบมีทายงทายาเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมค่ะ โอเค ฝนไล่ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตแป๊บนึง พี่เดฟของแกไก่ตาม